ก่อนหน้านี้นะครับในกีฬาโอลิมปิกเกมนั้นเราทราบกันดีว่านักมวยสากลสมัครเล่นนั้น
ก็จะมีสิทธิ์ได้ชกนะครับในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้นะครับยังมีการ วางมติใหม่ขึ้นมาแล้วก็ผ่านมติเอกฉันเรียบร้อย
จะใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ทันทีก็คือให้สิทธิ์ของนักมวยสากลอาชีพสามารถมาชกในรายการมวยสากลสมัครเล่นได้นะครับ
จะมีการคัดเลือกหลังจากจบและที่สามของอาเซอร์ไบจันนะครับที่กำลังแข่งขันคัดกันอยู่นะครับ
เพื่อไม่ให้ขึ้นไปเป็นนักมวยอาชีพที่สุดยอดได้ในอนาคต
โดยที่พวกเขานั้นเสียเวลาในการสร้างมา
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
วงการกำปั้นจะระส่ำเมื่อไอบ้ากำลังเดินเกม
สถาปนาตนเองให้เป็นหนึ่งในองค์กรมวยโลก

แผนการของชิงโกวูประธานไอบ้า
บ่งบอกว่าจะมีแต่ความเป็นอาชีพปราศจากสมัครเล่นอีกต่อไปครับ
ปรับกติกาตามมวยโลกให้ยกละสิบคะแนนไม่สวมเฮดการ์ด
เรื่องดังกล่าวนะครับผู้ฝึกสอนทีมชาติกลับมองว่า
เป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจล้วนๆครับ ผลกระทบแน่นอนครับทั้งทั้งสถาบันมวยอาชีพ ทั้งสถาบันมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยมันผมว่าดูแล้วมันต่อไปมันมันไม่เข้ากันนะมัน
แล้วมันไม่เข้ากันทั้งทั้งมวยอาชีพเขาก็ยังไม่ยอมรับจะปล่อยนักมวยอาชีพเข้ามาเหมือนกันครับเพราะว่าทาง ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ เนี่ยเขาไม่อยากปล่อยมาอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่อง
กิจแน่นอนครับมันเป็นเรื่องธุรกิจเรื่อง การค้าของเขาทั้งประธานไดบ้าด้วยแล้วก็ทางทางสากลอาชีพเนี่ยเขาไม่อยากมาเขาไม่อยากให้มาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็ดูแลนักมวยเขา
ถ้าเขามาแล้วเขาจะได้อะไรเขายังไม่รู้เลย
เพราะว่าเขากว่าจะสร้างมวยอาชีพเขามาเก่งเนี่ย
แล้วก็ปล่อยมาชกมวยโอลิมปิกเนี่ย
แล้วเขาจะได้อะไรกลับไปเขายังเขาก็ยังคุยกันอยู่ว่า

วันนี้ชิงโกวูกำลังลุกคืบตลาดมวยโลก

แม้จะมีกระแสต่อต้านแต่ก็คงไม่สนใจนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมที่จะเสียนักชกโอลิมปิก
ที่สร้างมูลค่านับหมื่นล้านบาทต่อไฟล์

ให้ใครเอาไปหากินเหมือนในอดีตอีก
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานครับ